คุณผู้ชมค่ะมาติดตามหนุ่มหล่อคนนี้บ้างดีกว่า
ไอซ์พาริสค่ะอัปเดตผลงานละครของตัวเองนะ
เพราะว่ามาร่วมงานกับช่องสามเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ในละครโลกหมุนรอบเธอค่ะ

คุณผู้ชมดูรายชื่อนักแสดงซะก่อน

ดูจากรูปฟิตติ้งค่ะฮือฮาเลยคุณผู้ชม

เจมส์จิรายุโบเมลดาไอซ์พาริส

แถมอินเนอร์ในการโพสต์ท่ามันไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
อันนี้คือเจอกันครั้งแรกแต่ว่ารู้สึกแบบสนิทกันมานานมาก
ไอซ์ค่ะมาเผยเบื้องหลังว่าการทำถ่ายทำ

อารมณ์การทำงานก็เหมือนเป็นภาพที่ทุกคนได้เห็นเลย
คือมีเสียงหัวเราะกันตลอดทั้งกอง
ไม่รู้สึกเครียดเลยแล้วก็ไม่รู้สึกกดดันค่ะ
แม้จะเป็นการทำงานกับช่องสามครั้งแรก

ทั้งโบแล้วก็เจมส์นะคะเดี๋ยวไปฟังกันนิดนึงค่ะ

แบบสนิทกันได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไง

ชอบจัดมินิคอนเสิร์ตอยู่ในกองแบบ

ล่าสุดครับไปอยู่พี่อยู่พี่เจมส์ก็หยิบแท็บเล็ตของเขาขึ้นมา
บอกว่าไอเราต้องทำเพลงกันแล้ว
ติดอะไรก็ไม่รู้ทำเพลงจริงจังแล้วก็แบบนั่งกดอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็แบบเอาจริงดิพี่ว่างมาลองดู
ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นคุณชาย คุณชาย นิ่งๆ
น่ารักดีนะสนิทกันมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนลีลาในคอนเสิร์ตตันไฟล์ตันค่ะ
ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยไอซ์ก็ถูกพูดถึงจากลีลา
การ เอวเด้งเอวเด้ง
เอวเด้งเข้า ชื่อ แบบนี้ แต่ ฉัน ลืมภาพพระเอกเขาไปเลย
หน้านิ่งเลยนะแต่ว่าเอวเนี่ยโอ้โหโอ้โหคุณผู้ชม
ก็เลยขอใช้ทั้งเสียงร้องแล้วก็ลีลาเข้าสู้สายแข็งแบบนี้ละกัน
เรียกได้ว่าจำชื่อเพลงที่ตัวเองร้องไม่ค่อยได้หรอก

นอกจากนี้ค่ะยังส่งกำลังใจให้เพื่อนบิลกิ้นด้วย
เป็นหนึ่งในศิลปินที่จะมาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ
แต่ว่าบิลกิ้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพ

อืมนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่โอ้โหมีความสามารถครบถ้วนจริงน้องไอพาริสนะคะ
ชอบนะเต้นตั้งแต่บัตรห้าร้อยทะลุไปนู่น
พันเลย เออนะคะสามพันเนี่ยยังเห็นเอวไหวๆอยู่เลยอะเออนะคุณผู้ชม